พิธีกรรมคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของผู้ชายที่องค์ลง
มีความเชื่อความศรัทธาว่าจะมีพ่อแก่เนี่ยนะตาปกป้องดูแล
แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงครูโนราเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
โอ้โหเชิญเลย เออเชิญมาแบบนี้เลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงครูโนรา ตัวสั่นเลยอะ
ในขณะที่ทำพิธีเพื่อเป็นการอัญเชิญตายายเพราะในงานนี้มีแต่ลูกหลาน
เขาว่าอย่างนั้นนะแต่ก็มีชายที่องค์ลงเขาบอกว่าไม่ใช่ตายายที่โรงโนราเขารอ
แต่ว่าเป็นพ่อแก่ที่อยู่ในร่างทรงชุดสีขาวเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับ
ที่ชายชุดขาวหรือว่าเก่งวงปลื้มเป็นร่างทรงพ่อแก่ครับเขาก็เลยจะมีถ่ายบันทึกเอาไว้แบบนี้
พ่อแก่ก็คือที่เขาเรียกกันว่าพระพรตฤาษีเป็นผู้ที่ได้รับคำสั่งในการรวบรวมบรรดา
ค่าศิลปศาสตร์ต่างจากพระพรมเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพรานบุญ
แล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะพ่อแก่เนี่ยจริงเขาเรียกได้หลายอย่างแต่อาจจะเรียกว่า พระรถก็ได้
พระรถฤษีไง นักพรตนั่นแหละเป็นพรตฤษี พรตก็คือนักพรต
เอ้าแต่อย่างนี้พรานบุญผู้ที่ใส่กระโจงกระเบนสีแดงเนี่ยนะฮะเป็นร่างทรงพ่อแก่และเป็นผู้พาเข้ามา
มีนายโรงมาออกมารับเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้คุณเก่งวงปลื้มเจ้าของคลิปเขาเพิ่งรู้ตัวเลยนะว่าเขาเป็นร่างทรงพ่อแก่
ที่ เขานับถือมานาน แล้วก็รู้มาตลอดว่าพ่อแก่น่ะตามปกป้องดูแลเขา ผู้หมอในโรงโนราเขาก็นำร่างทรงพ่อแก่น่ะขึ้นไปกินอาหารเส้นไหว้ที่เตรียมไว้อยู่ด้านบน ค่ะ โอ้โฮ เออ นี่
แต่อาการก็จะอย่างเงี้ย ยึกยัก ยึกยักยักอยู่อย่างเงี้ย หลังจากนั้นนะครับครูหมอโนราก็ได้นั่งคุยกับพ่อแก่ในร่างทรงว่านี่เป็นร่างทรงใหม่ สั่นสั่น
ไปไหนมาไหนก็ให้รักษาร่างทรงนี้เอาไว้โอ้โหเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะแล้วอย่างนี้ลูกหลานก็คอยดูแลด้วย
แล้วก็ในการพูดคุยนะพ่อแก่ในร่างทรงก็ร้องไห้ไม่หยุดเขาบอกว่าเสียใจที่ร่างทรงเนี่ยรู้ตัวช้าไปหน่อย
นึกว่าจะลืมพ่อแก่ไปแล้ววันนี้ น้อยใจแอบน้อยใจ
นั่นคือเรื่องของความเชื่อนะในการพูดคุยกันในครั้งนั้นก็เหมือนกับมีการสื่อสารกันผ่านร่างทรงนั่นเอง
ขอขอบคุณนี้ด้วยนะครับภาพจาก ติ๊กต็อก ของคุณเก่งวงปลื้มนะครับ
เรื่องของความเชื่อวัฒนธรรมอะไรก็เป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อที่เป็นส่วนบุคคลนะคะ